โปรดติดตาม
ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
พอพูดถึงเมืองภูเก็ตแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ

ไปสิคะนักท่องเที่ยวเยอะมากคนไทยก็เยอะต่างชาติก็เยอะ นะฮะล่าสุด
ทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อต้องการจะจัดระเบียบภูเก็ต
หมายคือให้ทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการ
ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่าง
เพื่อให้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แล้วก็มีระเบียบเรียบร้อยต่าง

ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

เมื่อสักประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
แฟนรายการขีดเส้นใต้ตอนเที่ยงนี่แหละ
โทรศัพท์มาบอกว่าที่ภูเก็ตดีอยู่พักหนึ่ง
ตอนที่คอสช ตั้งรัฐบาลใหม่
แล้วก็มีการจัดระเบียบต่าง
แต่เดี๋ยวนี้มัน มันกลับไปเหมือนเดิม อีกแล้วครับ
หลายเรื่องที่เคยจัดระเบียบได้เรียบร้อย

ฉะนั้น สอดคล้องกับเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานนี้ท่านแม่ทัพภาคสี่
ท่านชวนรองแม่ทัพ
ท่านชวนผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ไปประชุม หารือกัน
คล้ายกับว่าไปตรวจการบ้าน
ว่าที่มอบหมายไว้คราวที่แล้ว หกเจ็ด เรื่อง

ทำไมจึงมีเสียงบ่นว่า
กลับมาเป็นปัญหาเหมือนเดิม
อย่างเรื่องวางร่มตั้งร่ม
เก้าอี้ริมชายหาด

และโดยเฉพาะเรื่องใหญ่ที่สุด
เรื่องใหญ่ที่สุด ที่ท่านแม่ทัพ
ให้ความสำคัญ เรื่อง การจัดระเบียบ
ว่าด้วยการเดินทางของจังหวัดภูเก็ต

ใครไปภูเก็ตถ้าไม่มีรถใช้เอง

มีปัญหามากเพราะว่าในภูเก็ต

รถแท็กซี่มีแต่น้อย

ที่ติดมิเตอร์บ้างก็เฉพาะรับผู้โดยสารจากสนามบิน

พอส่งโรงแรมแล้วออกจากโรงแรม
บางทีก็ไม่มีคนโบกเขาเรียกว่าขาเดียว
ฉะนั้นแท็กซี่มิเตอร์ ไม่ค่อยมี

ซี่ที่มีอยู่เป็นแท็กซี่ไม่ติดมิเตอร์
แล้วเป็นแท็กซี่ที่ไม่ได้หวังว่า
จะมีรายได้จากการรับส่งผู้โดยสาร

ที่อื่นเราไปเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ก็มีแท็กซี่มิเตอร์มากขึ้น
ไปขอนแก่นมีแท็กซี่มิเตอร์มากขึ้น
หาดใหญ่นั่นไม่เป็นไรเพราะว่ามีถนนอยู่สองสามสาย

แต่ภูเก็ต พอไม่มีรถแท็กซี่มิเตอร์มันก็เดือดร้อน
รถแท็กซี่ที่มีอยู่เขาก็ไม่ได้มุ่งหมายว่า
จะได้รายได้จากผู้โดยสาร

มุ่งหวังเปอร์เซ็นต์มุ่งหวังค่าน้ำ
รับนอกนักท่องเที่ยวไปส่งร้านจิวเวอรี่
รับนักท่องเที่ยวไปส่งร้านอาหารที่โน่นที่นี่
รับนักท่องเที่ยวไปส่งร้านดูโชว์ที่โน่นที่นี่
เขาก็มีรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมตรงนั้น
ก็เลยไม่อยากติดมิเตอร์
พอไม่ติดมิเตอร์ปัญหาคืออะไรล่ะครับ
ปัญหาคือคิดราคาเอาเองตามใจชอบ
ฝรั่งเนี่ยร้องกันมาเยอะแล้ว

จากป่าตองเนี่ย ข้ามมากะตากะลนนิดเดียว

ฝรั่งโวยกันเยอะว่าไม่ไหว
มาเจอแท็กซี่แบบนี้เขาเขียนเข้าไปในเฟซบุ๊กนะ
ไปเตือนนักท่องเที่ยวบ้านเขา

ระวังแท็กซี่โขกสับเกินราคา
ฉะนั้นใครจะว่ายังไงก็ทำกันไปเถอะ
ท่านแม่ทัพภาคสี่ท่านลงไปเมื่อวานนี้
ท่านก็บอกว่าต้องการไปกวดขัน
ไม่ต้องการไปรังแก่ทำร้ายใคร

เพราะเรื่องนี้เป็นปัญหามานานแล้ว
เรื่องแท็กซี่ภูเก็ตไม่ติดมิเตอร์
แล้วระบบขนส่งสาธารณะภูเก็ตก็มีปัญหาครับ
มีรถประเภทรถตุ๊กเนี่ยมี
แต่มีน้อยไม่เพียงพอบริการ
รถเมที่เป็นรถบัส
ก็มีกระหล่อมกระแหลมเป็นบางสาย

ฉะนั้นกรมการขนส่งทางบกจะทำยังไง
ที่จะจัดระเบียบ เรื่องการเดินทางในภูเก็ต

เพราะว่าเมื่อเขามาเดินทางมาภูเก็ต
เขาจะได้สะดวกเขาจะได้ไม่ถูกต้ม
เขาจะได้ไม่ถูกหลอกเขาจะได้ไม่ถูกโขกสับ
เรากำลังส่งเสริมให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก
แต่ว่าเราไปแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้
อันที่สองเรื่องที่จอดรถที่ป่าตอง
ยังจอดกันเต็มเลยครับบรรดา รถรับจ้างเนี่ย
คนที่ขับรถไปเนี่ยไม่มีที่จะจอดหรอก

เมื่อวานเนี่ยท่านแม่ทัพท่านก็ทำงาน ทำการบ้านไว้ล่วงหน้า
พอพูดพูดกันอยู่ในที่ประชุม ท่านก็บอกว่า
อ้าว แล้วจะทำยังไงเรื่องที่จอดรถที่ป่าตอง

ปรากฏว่า ท่านก็ฉายภาพให้ดู

ยังแก้ไม่ตกว่าจะทำยังไง
แม่ทัพภาคสี่ไปคราวนี้ ท่านไปตรวจการบ้านครับ
ก็อยากจะรู้ว่าหลังจากนี้เนี่ย

ขนส่งจังหวัดนั่นเป็นตัวหลักเลยครับ

ตอนนี้ก็มีรถป้ายเขียวรับจากโรงแรมจากอะไรต่ออะไรต่าง

ฉะนั้นวันนี้ก็อยากหยิบเรื่องนี้มาคุย

นี่ท่านแม่ทัพท่านลงไปเองแล้วนะ

ถ้าทำอะไรกันไม่ได้ก็ยิ่งไปกันใหญ่
ส่วนเรื่องการจัดระเบียบชายหาด

แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดท่านว่ายังไงล่ะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ชื่อ

นายโชคชัยเดชอมรทัน
บอกว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองการท่องเที่ยวระดับโลก
มีประชากรตามทะเบียนราชประมาณ สามแสน คน

มีประชากรแฝงและนักท่องเที่ยวที่เดินมาในจังหวัดภูเก็ตปีละประมาณ สิบห้า ล้านคน
รายได้ส่วนใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก การประกอบกิจการด้านโรงแรมและอาหาร
โดยรัฐบาลมีเป้าหมายพัฒนาจังหวัดภูเก็ต ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก

สำหรับนโยบายต่างๆเนี่ยบอกท่านบอกจังหวัดภูเก็ต พร้อมที่จะสนองนโยบายรัฐบาลและคสช.
เพื่อให้แก้ปัญหาการจัดระเบียบชายหาด การแก้ปัญหาการจอดรถเช่าในที่สาธารณะ
การแก้ปัญหาบุกรุกที่สาธารณะการแก้ปัญหาสนามบินและด่านตรวจคนเข้าเมือง
นี่คือผู้ว่าบอกว่า จะสนองนโยบาย แต่ว่าเท่าที่ผ่านมายังเอาไม่อยู่ครับ
ยังเอาไม่อยู่คนที่เดินทางไปภูเก็ตเขาก็จะเจอปัญหานี้ ไม่มีสิ้นสุด
ปัญหาเรื่องรถโดยสารนี่แหละ เป็นเรื่องใหญ่ ส่วนปัญหาเรื่อง นอมินีเออปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ท่าน ท่านแม่ทัพยกขึ้นมา
ท่านบอกว่าไปภูเก็ตเนี่ย ไปนั่งชายหาดสวยๆ บางทีก็มีเรือจอดรถเรือที่มาจอดตามชายหาดเต็มไปหมด
เป็นเรือจอสบ้างเรือโน่นเรือนี่ ไม่มีระเบียบอิเล็กเคขา
เข้าไปแล้วไม่สวยงาม มองหาดไปไม่สุดลูกหูลูกตา
ฉะนั้นท่านบอกว่าอยากจะให้จังหวัด ไปจัดระเบียบหน่อย
เรือที่ จอดอิเล็กเคคาเนี่ยให้มีระเบียบหน่อยได้ไหม
ผู้ว่าภูเก็ตก็ควรจะ ก็ควรจะตอบสนองเรื่องนี้ด้วย
เพราะท่านผู้ว่าภูเก็ตท่านก็รู้ ว่าภูเก็ตตอนนี้เนี่ยสิบห้าล้านคนเดินทางมาภูเก็ต
ส่วนเรื่องอาหารการกิน คนไทยที่ไปภูเก็ต ไปเจออาหารราคาฝรั่งทั้งนั้นเดี๋ยวนี้
ไม่รู้กระทรวงพาณิชย์หรือกรมการค้าภายในที่เกี่ยวข้องจะว่ายังไง
จริงล่ะครับเราเราค้าขายเสรีแต่ว่าถ้ามันเสรีจนกระทั่ง อาหารการกินแพงไปหมด
ภูเก็ตก็กลายเป็นจังหวัดที่มีค่าครองชีพสูงที่สุด มีค่าครองชีพสูงที่สุด
แล้วก็เป็นปัญหาที่บอกว่า มันมันเป็นประเด็นที่จะทำให้คนไปภูเก็ตมีปัญหาเอาอย่างนี้
ผมขอสรุปอีกทีนะ การบ้าน ที่ท่าน แม่ทัพภาคสี่ ท่านไปมอบให้เมื่อวานเนี่ยหกเจ็ดเรื่อง
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องดำเนินการจัดระเบียบชายหาดพูดไปแล้ว เรื่องที่สองการจัดระเบียบรถรับจ้าง
นี่เมื่อกี้ก็ลงรายละเอียดไปแล้วเรื่องที่สามคือการดำเนินการต่อผู้บุกรุกพื้นที่สาธารณะ
เรื่องที่สี่คือการจัดระเบียบสถานบันเทิงให้ดำเนินตามกฎหมายเรื่องการค้ามนุษย์การค้าประเวณี
เรื่องที่ห้าคือการดำเนินการกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลเรื่องยาเสพติดการค้ามนุษย์แรงงานต่างด้าว
เรื่องที่หก คือการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวให้ได้รับความเป็นธรรมไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
และเรื่องที่เจ็ดคือจัดระเบียบท่าอากาศยานภูเก็ตให้มีความเรียบร้อย
นี่ เจ็ดเรื่อง ที่ท่านไปตรวจการบ้าน ว่า จะดำเนินการให้เรียบร้อยได้เมื่อไหร่
เอาล่ะครับเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งเพื่อให้เห็นว่า
จังหวัดภูเก็ตถ้าแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ตกอีกหน่อยก็จะเป็นปัญหามากกว่านี้เยอะเลยครับคุณมินคุณกอล์ฟครับ
ครับยิ่งยิ่งเจริญมากปัญหายิ่งมากผมว่าภูเก็ตเนี่ยคนไทยไปอยู่ยากแพงทุกอย่างเลย
พงทุกอย่างก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวข้าวราดกงข้าวราดแกงผัดกะเพราแพงหมด เออนั่นแหละแพง ไม่ค่อยกล้ากินเลยฮะ
ก็จากป่าตองเนี่ยมากะลนเนี่ย
ฉันเคยเจอเรียกราคาเป็นเงินดอนด้วย

บางคันนี้ห้าร้อย ไปอีกคันหนึ่ง อ่า

คุณควรจะจบเสียที่คันแรกนะ
แล้วเราจะเห็นเลยว่าห้ากิโลเนี่ย ไปดูแต่ค่ำๆเดี๋ยวนี้ฝรั่งเดิน

ฝรั่งเดินเอาห้ากิโลนะเดินข้ามเขาอะนะ ไม่ไหวไง อืม อื